วันนี้เองนะคะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดค่ะที่ได้รับการติดต่อจากลุงพล
ให้ไปช่วยทำคดีให้เนี่ยนะคะตอนแรกเขาก็ใช้เวลาคิดนะ
ใช้เวลาคิดก่อนนะที่กรุงเทพมหานครนี่แหละ
พอคิดสรตะเสร็จเรียบร้อยแล้วอ้าวไป
คำว่าไปไม่ได้หมายถึงตกลงทำคดีให้ ไปตรวจสอบ
ขอไปตรวจสอบก่อนว่าจะรับหรือไม่รับ ใช่แล้ววันนี้ถึงแล้วนะคะ
เดินทางถึงคือต้องไปลงที่สนามบินสกลนครนะคะ
ก็คือสิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีตอนนี้แถลงอยู่ด้วย
ใช่กำลังแถลงอยู่ด้วยนะคะเอาไปฟังรายละเอียดพร้อมกันหน่อยค่ะ
เรื่องลุงพลหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่คือกลุ่มผมเนี่ย
จะมีทนายอยู่ทั้งหมดสี่ห้าคนนะครับมีทนายเจมส์ทนายรณรงค์
ทนายรัชพลทนายอาคมแล้วก็พี่เกิดผลนะครับ
ประมาณห้าหกคนนี่แหละจะมีกลุ่มทนายกันอยู่
เรียกว่ากลุ่มทนายรูปหล่ออันนี้คือพูดเล่นแบบขำกันเลยนะครับ
ตั้งชื่อกลุ่มไลน์เราก็จะมีคุยกันเรื่องคดีนู้นคดีนี้
นะครับอยู่เป็นประจำอยู่แล้วทุกคนมีความสนิทสนมกันนะครับ
วันนี้ที่มากับทนายตั้มเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญมีใครมาบ้างครับ
มีครับจริงๆแล้วมีคุณหมอมาจากระนองเลยนะครับ
แต่ว่าก็เสียดายนะครับที่ที่ไม่สามารถที่จะทำสิ่งที่เราอยากจะทำได้นะครับ
มีอะไรฝากถึงคุณอัจฉริยะไหมคะ ก็ ทำเรื่องตัวเองดีกว่านะครับ
ถ้าเกิดเรื่องของคนอื่นเนี่ยให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยจัดการนะครับ
แล้วผมฝากไว้นิดนึงนะครับคนที่ มีข้อมูลเกี่ยวกับตำรวจเกี่ยวกับการทำคดีเนี่ยนะครับ
โดยปกติแล้วเขาจะไม่มาเปิดเผยนะครับ แล้วยิ่งเอามาเปิดเผยแล้วก็มาบอกว่าตัวเอง
เป็นคนหาข้อมูลหรือหาข่าวมาเนี่ยผมว่ามันดูไม่ดีนะครับ
มันอาจจะบางคนอาจจะเชื่อแต่คนที่มีความรู้หน่อยเขาก็ไม่เชื่อหรอกครับ
นะครับฝากไว้ทุกคนไม่ได้เฉพาะคนใดคนหนึ่งนะครับ
ความลับราชการก็คือความลับราชการผมเป็นสมมุติว่าวันหนึ่งผมเป็นทนายของลุงพลเนี่ย
ผมก็คงจะไม่ไปล้วงความลับของทางฝ่ายตำรวจหรอกนะครับ
เพราะท้ายที่สุดเนี่ยเดี๋ยวชั้นศาลเนี่ยมันก็ต้องเปิดเผยมาหมดนะครับ
ที่มาด้วยเป็นแพทย์นิติเวชเหรอครับ ใช่แล้วครับ แพทย์นิติเวชครับ
แล้วก็มีวิทยาศาสตร์การกีฬามาอีกคนนึงนะครับ มาดูเรื่องอะไรครับโทษ
ชนาการโภชนาการครับ

เอ่อเมื่อกี้ที่บอกว่ามีนักวิชาการมาด้วยอะค่ะ เบื้องต้นถ้าถ้าถ้าสมมติได้ขึ้นเนี่ยเขาจะทำหน้า ครับ
อะไรยังไงคะ คือเขาก็ดูว่าที่เท่าที่
ทราบเนี่ยนะครับเรื่องว่าน้องชมพู่ทาอะไรไปบ้าง
นะครับ นะเคลียร์ทุกอย่างแล้วนะ
โอเค พรุ่งนี้จะมีไปสาบานด้วยไหมคะไปทำบุญเฉยๆหรือ เคลียร์ทุกอย่าง
โอ้โหคงไม่ไปสาบานเป็นพี่น้องใครแล้วครับ

น่าจะสายๆเนาะสายๆหน่อยครับ

ก็ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองครับ
พาทีมงานทนายตั้มให้รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวของสกลนครครับ
พี่นักข่าวช่วยลงว่าผมเนี่ยพร้อมจะทำตามคำสั่งของจังหวัดนะครับ
พร้อมนะครับเพราะว่าก่อนมาเนี่ยผมเห็นสื่อหลายสำนักเลยว่า
ทนายตั้มไม่สนคำสั่งจังหวัดลุยกกอกโอ้โหลงกันให้รัว
พอลงแบบนี้ใครโดนด่าครับผมโดนด่า
ทั้งที่ผมยังบอกยังไม่ได้บอกเลยว่าผมจะทำอะไรต่อไปนะครับ
รบกวนพี่นักข่าวหน่อยนะครับผมไม่อยากจะโดนด่าเยอะในโซเชียลนะครับ
ฝากนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมมี YouTube แล้วนะครับ
จะทำแข่งกับลุงลุงพลป้าแตนนะครับเอ่อ
ชื่อชื่อเอ่อ YouTube ของผมเนี่ยทนาย
ยังมีการแถลงกันอยู่แต่ว่าเนื้อหารายละเอียดโดยกว้างๆเป็นแบบนี้
วันที่ทนายสิทธาจะลงพื้นที่วันแรกก็คือจะพูดคุยกับลุงพลก่อน
หาข้อมูลในบ้านก่อนในบ้านก่อนนะ
อีกสองวันนะคะซึ่งจะเป็นการลงพื้นที่
พอลงพื้นที่นี่แหละทีมงานที่มากับทนายสิทธา
ไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นทีมแพทย์
นี่แหละจะเป็นชุดสำคัญลงพื้นที่หาหลักฐาน ค่ะ

ก็คือก็ต้องดูตามแนวทางของทนายความในแง่ของกฎหมายแหละเนาะ
มันจะสามารถหยิบจับอะไรตรงไหนมาเป็นข้อต่อสู้ในชั้นศาลได้
เพราะสุดท้ายแล้วก็คือต้องไปเจอกันบนศาลนั่นแหละ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนหรือว่าฝั่งไหนก็ตามนะคะ
นี่หลายคนก็บอกไงว่าโอ้โหนี่ถ้าเกิดทนายตั้มรับทำคดีให้ลุงพลนี่
มวยถูกคู่อีกแล้วนะเพราะอีกฝั่งนึงอะคุณอัจฉริยะ
คือเขาก็ไม่ได้เป็นทนายหรอกแต่เขาก็ออกตัวชัดเจนว่า
เขาเชื่อเหลือเกินว่าต้องมีคนทำให้น้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิต
แล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาทีละเล็กทีละน้อย
มันไหลมาอีกตกลงใช้มูลยังไง
และข้อมูลนี้พุ่งไปถึงคนนั้นหรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ก็เดี๋ยวต้องจับตาดูว่าสุดท้ายแล้วสามวันสองคืนที่บ้านกกอก
ทนายตั้มจะรับทำคดีให้ลุงพลไหม
ซึ่งถ้ารับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่หลายคนคงจะจับตาดูเหมือนกันเนาะว่า
จะเป็นอย่างไรต่อไปสำหรับเรื่องนี้
แต่ที่แน่ย้ำอีกครั้งทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
แล้วก็แนวทางการสืบสวนคดีของตำรวจนะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะที่เราจะได้ทนายสิทธาไปหาข้อมูลเพิ่มเติม
จากที่เราดูข่าวมาตลอดหลายเดือนเนี่ยว่าได้อะไรมาบ้าง
อย่างไรก็ตามนะคะไปย้อนดูเหตุการณ์กันหน่อย
ช่วงที่ทนายสิทธาเดินทางมาถึงจังหวัดสกลนครนะคะ
ทักทายไปสวมกอดลุงพลและป้าแตน
ลุงพลกับป้าแตนนี่ไปรอรับที่สนามบินสกลนครเลยนะคะแล้วก็

ตามกำหนดการเดิมว่าวันนี้จะมาพูดคุยกับลุงพลกับป้าแตนไปถึงหมู่บ้านกกอกเลย
จากนั้นจะขึ้นภูเหล็กไฟไปดูสถานที่เกิดเหตุจริงรวมถึงสอบถามพยานในคดี
แต่ทราบว่าสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารไม่อนุญาตให้เข้าพื้นที่นะคะ
เนื่องจากทนายเองเดินทางมาจากพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะเป็นพื้นที่เสี่ยง
เรื่องนี้ทนายบอกว่าขอคุยกับลุงพลในพื้นที่สกลนครก่อนนะคะเพื่อปรับแผนการดำเนินงาน
และแถลงข่าวเมื่อสักครู่นี้แถลงที่โรงแรมโชคดีเพลสจังหวัดสกลนครนะคะ
ลุงพลเองนะคะพูดสั้นบอกว่าดีใจค่ะที่ทนายตั้มมาเยี่ยมบ้านกกอก
ยอมรับว่าอุ่นใจขึ้นมีอะไรก็จะได้ปรึกษากันฟังเสียงลุงพลค่ะ
วันนี้นะครับความตั้งใจเลยเนี่ยนะครับคือแผนผมตั้งแต่ต้นนะครับก็คือจะ พบกับลุงพลแล้วก็คุยกับครอบครัวลุงพลก่อน
พรุ่งนี้เนี่ยเราจะกะจะไปขึ้นไปสถานที่เกิดเหตุ
วันต่อมาเนี่ยผมก็จะมาคุยกับพยาน
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแผนคงจะต้องเปลี่ยนแล้วแหละนะครับ
ส่วนจะไปแนวไหนอะไรยังไงเนี่ย
เดี๋ยวผมขอคุยกับลุงพลแล้วเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเจอกัน
ผมจะมีคำตอบให้กับทุกคำถามที่จะถามในเย็นนี้เลย

ก็อย่างน้อยก็เรายัง เรียกเรียกได้ว่ายังยังมีความ อุ่นใจได้บ้างนะครับ
ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาอะไรแล้วก็จะได้คุยกับทนายครับ
วันหลังจากนี้ค่ะก็ต้องดูรายวันแหละว่าทีมของทนายสิทธาได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรบ้าง
สรุปแล้วจะรับทำคดีหรือเปล่า
เอาส่วนเรื่องของที่ตำรวจที่ทำคดีจริงเกี่ยวกับเรื่องของการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ยนะคะ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขค่ะผบตรเปิดเผยความคืบหน้าเกี่ยวกับการทำคดีนี้ระบุสั้นๆ
ตอนนี้ผลเครื่องจับเท็จออกมาแล้วไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวน้องชมพู่เอง
ลุงพลป้าแตนชาวบ้านกกอกที่มุกดาหาร ผลเครื่องจับเท็จออกมาแล้วนะคะ
แต่ส่วนรายละเอียดค่ะพลตำรวจเอกสุวัสดิ์บอกว่าขอไม่เปิดเผยละกันนะคะ
เรารออยู่นะคะว่าผลเครื่องจับเท็จของแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
เออคนอารมณ์เสียเต้นไม่ได้นะท่านี้

นี่คือเปิดเพลงเต้นกับเหล่ายูทูบเบอร์อยู่หน้าบ้านนะคะ

ลุงอันนี้คือเครียดหรืออารมณ์ดีอะ

มันจะได้จิตใจปลอดโปร่ง

แจ้งความกับตำรวจสพกกตูม

ข้อหาครอบครองไม้ห่วงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาต

ไม่กังวลแล้วเรื่องนี้ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายก็แล้วกัน
ก็ถามอีกแล้วคดีทำร้ายผู้สื่อข่าวล่ะลุงพล

อันนี้อันนี้กรณีไม้ไม้มะค่าแต้ที่ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นไม้ตะเคียน
สุดท้ายก็เป็นไม้มะค่าแต้ส่วนอีกเรื่องนึงนี่นี่เรื่องนี้จังหวะเนี้ย
ที่ว่ามีผู้สื่อข่าวเข้าไปแจ้งความว่าลุงทำร้ายร่างกายเขาเนี่ย
ทั้งข้อหาทำร้ายร่างกายข้อหาข่มขืนจิตใจและข้อหาพยายามชิงทรัพย์

อืมลุงพลบอกอืมไม่กังวลแล้วเหมือนกัน
ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายนั่นแหละ
ตำรวจก็ออกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาวันนี้ก็ขอเลื่อนไปพรุ่งนี้แทน
เพราะทนายตั้มมาวันนี้ไง
ก็เลยบอกว่าทนายตั้มปรึกษาทนายตั้มทนายสิทธาแล้ว

ลุงพลเลยบอกงั้นขอเลื่อนตำรวจไปเป็นพรุ่งนี้แทน

โดยหลังจากที่เต้นอย่างสบายอกสบายใจแล้วเนี่ยนะคะ
ลุงพลก็นำกลุ่มยูทูบเบอร์ที่ตามติดชีวิตลุงพลกว่าสามสิบคนเนี่ยนะคะ
ไปพบฝ่ายปกครองของจังหวัดที่ศูนย์ดำรงธรรมในอำเภอดงหลวง
หลังจากที่จำได้ไหมก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขารวมตัวกันร้องเรียน
ว่าถูกกลุ่มยูทูบเบอร์คุกคามแล้วก็สร้างความเดือดร้อน

บอกกับกลุ่มยูทูบเบอร์ทันทีเลยนะบอกอ้าวทุกคน
เรียงแถวตรงนี้เลยแล้วฟังลุงพลดีนะ

ยูทูบเบอร์ทุกคนถ่ายคลิปหรือถ่ายภาพชาวบ้านเด็ดขาดเลยนะ
ถ้าใครไม่เชื่อฟังจะย้ายออกจากหมู่บ้านเลย
การเข้ามาให้ข้อมูลเพื่อรักษาสิทธิ์ของพวกเรา
ก็ต้องยืนยันความบริสุทธิ์ของยูทูบเบอร์ด้วย
ว่าเราจะไม่ละเมิดหรือว่าคุกคามใคร

บอกแบบนี้บอกกับเด็กยูทูบเบอร์แบบนี้

ด้านนายประหยัดคุณมีประหลัดอาวุโสของอำเภอดงหลวงก็บอกค่ะว่า

ก็มีการเรียกชาวบ้านมาพูดคุยนะ

พอนายประหยัดประหลัดอาวุโสอำเภอดงหลวงบอกว่าได้ข้อมูลสองฝ่ายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาเรื่องเข้าที่ประชุมของอำเภอ
จะมีคณะกรรมการร่วมพิจารณาหาแนวทาง
ว่าจะให้กลุ่มยูทูบเบอร์ออกจากบ้านกกอกไปเลย
หรือจะมีการดำเนินการยังไงบ้าง
คิดว่าในสัปดาห์หน้าน่าจะได้ผลสรุปในเรื่องนี้นะคะ
ทีนี้เราก็เลยอยากไปถามว่าเออแล้วเหล่ายูทูบเบอร์รู้สึกยังไงบ้าง

ยูทูบเบอร์ช่องที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก
ลำดับต้นของประเทศไทยเนี่ยเขาคุยกัน
เรื่องปรากฏการณ์ยูทูบเบอร์ที่เกิดขึ้นที่บ้านกกอก

เหล่ายูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก
ลำดับต้นของไทยเขาว่าไงรู้ไหมคะ

เขาบอกว่ามันทำให้สังคมเนี่ยมองยูทูบเบอร์แย่ลง
แล้วก็อาจจะเหมารวมไปได้ว่ายูทูบเบอร์ทุกคนเนี่ย
เป็นเหมือนยูทูบเบอร์ที่ไปตามติดชีวิตลุงพล
กังวลว่าอาชีพยูทูบเบอร์จะด้อยค่าลง
เพราะทุกวันนี้อาชีพยูทูบเบอร์เป็นอาชีพหนึ่ง
สถาบันการเงินหลายแห่งเขาให้การยอมรับนะ
เป็นอาชีพที่มั่นคงแล้วก็มีเครดิต
การทำธุรกรรมทางการเงินไม่ต่างจากอาชีพอื่นด้วย
มีคนติดตามไม่ได้ต่างจากสื่อหลักเลย
เพราะฉะนั้นเหล่ายูทูบเบอร์ทุกคน
ก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วย
ซึ่งกลุ่มยูทูบเบอร์ที่ผู้สื่อข่าวเราไปคุยด้วยเนี่ยนะคะ
เขาเนี่ยต้องผ่านการอบรมนะคุณ
ว่าแค่มีมือถือแล้วก็หัวคิดคอนเทนต์แล้วออกไปถ่ายเลยไม่ใช่นะเขา

อันนี้นี่ก็คล้ายกับสื่อหลักเหมือนกันนะ
นักข่าวเอ่ยผู้ประกาศเอ่ยก็ต้องผ่านการอบรม

เกี่ยวกับคดีจริงย้ำอีกครั้งคุณผู้ชมคดีที่มันเกิดขึ้น
ทำให้ลุงพลกลายเป็นจุดสนใจบ้านกกอกกลายเป็นที่รู้จัก
มันคือเรื่องราวของเด็กหญิงวัยสามขวบที่เสียชีวิตอย่างปริศนาน้องชมพู่นะคะ
ซึ่งความคืบหน้าในคดีนี้เนี่ยเมื่อวานมีกระแสข่าวว่า
ตำรวจจะออกหมายจับก่อน สิบห้า กุมภาพันธ์จำได้ไหม ใช่ใช่
จริงตอนที่ตำรวจออกมาแถลงก็บอกว่าภายในเดือนนึง
ไม่สิ้นเดือนนี้ก็สิ้นเดือนกุมภาหรือไม่ก็กลางเดือนกุมภาบวก
บวกไปกี่สัปดาห์ สรุป เออจะมีความคืบหน้าเกิดขึ้น
ทีมข่าวก็เลยไปถามความเห็นลุงพล ลุงพลว่าไงรู้ไหมคะ
ลุงพลบอกแบบนี้นะคะเวลามันก็ผ่านมานานแล้วนะ
ถึงวันนี้ถ้าตำรวจมีหลักฐานคงจะจับคนร้ายไปนานแล้วล่ะ
ไม่ต้องรอให้เวลามันผ่านมาเนิ่นนานขนาดนี้หรอก
และถ้าหากว่าตำรวจจะออกหมายจับจริงลุงพลยืนยันแบบนี้เลยว่า

เพราะว่าลุงพลนอนหลับดีใช่ไหม
ใช่เพราะตำรวจบอกแล้วว่าคนร้ายเนี่ยนอนไม่หลับหรอก
ลุงพลก็บอกว่าอ๋อแต่ผมนอนหลับดีเพราะงั้นผมน่าจะไม่ใช่คนร้าย
อย่างไรก็ตามเมื่อสักครู่นี้นะคะผบตรบอกว่า
ผลการเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยออกแล้วน่าจะมีข่าวออกมาแล้วแหละ
เออยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามเราจะนำเสนอให้นะคะ
ในแง่มุมของคดีแล้วก็วงรอบของคดีนี้ด้วย